ดูเรื่องวิวาทะบนท้องถนนกันหน่อยนะคะอะไรที่ไม่ได้เห็นก็จะได้เห็น
นี้ค่ะนี่เกิดขึ้นบนถนนมอเตอร์เวย์ฉะเชิงเซานะฮะ
รถกระบะสองคันเขามีปัญหากันมาปาดไปปาดมาแล้วสุดท้าย
อีกฝ่ายหนึ่งงัดมือถือมาถ่ายคลิปอีกฝ่ายหนึ่งงัดมีดค่ะ
มาทุบอีกฝ่ายหนึ่งบอกว่าให้ลบคลิปเดี๋ยวนี้ อะไปดูคลิปต้นเรื่องกันค่ะ

เขาถือมีดครับลงมาไล่ฟันผม
ครับ ตอนนี้ผมนั่งอยู่บนรถครับ บนมอเตอร์เวย์ครับ
ที่พูดก็คือโทรแจ้งตำรวจทางหลวง

เดือดมากเลยอะโอ้โหหัวร้อนขนาดนี้เลยนะคะ

จะเล่าให้ฟังแบบนี้เราไปถามเจ้าของคลิปแล้ว
บอกว่าก่อนเกิดเหตุกำลังขับรถเข้าด่านมอเตอร์เวย์
ในช่องอีซี่พาร์ทจู่ผู้ชายเสื้อฟ้า
ขับรถกระบะมิซูบิชิไททันนะคะสีดำ

แต่ ลักษณะแทรกค่ะ แทรกเขาเหรอ
แต่เจ้าของคลิปเนี่ยเขาไม่ยอม

ชายเสื้อฟ้าขับตามมาปาดจ้า

แล้วสุดท้ายก็กลายเป็นคลิปนี้ที่เราได้เห็นกันนะคะ

รู้จักกันมาก่อนหรือไม่เขาบอกไม่เลย
ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อน

ไปแจ้งความแล้วค่ะไม่ยอมนะคะ

ควงมีดคุกคามพกมีดในที่สาธารณะนี่

ค่ะนี่ ค่ะเดือดจริง ฮะ
ใช่ครับ ถ้าเป็นอย่างที่ปุ้ยเล่าก็ขอโทษสักคำแรก
ตั้งแต่ตอนเบียดเขาจะเข้าทางจ่ายตังค์ก็จบแล้ว